กิจกรรมของนักเตะทีมชาติไทยนะครับส่วนใหญ่ทั้งอดีตและปัจจุบัน
เดี๋ยวมาชมเจเล่นดูนะครับ
คนนี้นี่สุดจริงนะครับชนาทิพย์สงกระสินนะครับ
เปิดเป็นคนแรกนะครับซึ่งเจก็ทักษะได้อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ส่งคำท้าต่อไปที่ธีรทรบุญมาทันนะครับ
มันพอมีพื้นที่นะครับเป็นกิจกรรมของช้างศึกนะครับ
นักเตะทีมชาติไทยทุกคน นี่ครับธีราทรก็เป็นหนึ่งคนนะครับ

แล้วก็ยังมีจอมเก่าของทีมชาตินะครับอดีตทีมชาติอย่างลีซอร์ธิรเทพวิโนไทยครับ
อันนี้ก็เพิ่มความยากหน่อยครับเดาะบอลกินขนมไปด้วยแล้วก็มีศาสลักหายประโคนนะครับ
ตั้งแต่รุ่นน้องพยายามจะเดาะบอลให้ลงถังขยะนะครับแต่ว่าพยายามถึงสามเทคครับ
กว่าจะลงถังขยะได้ก็มีเสียงหัวเราะจากเพื่อนนะครับที่ดูอยู่ข้างหลังด้วย
อาจจะไม่เก่าเหมือนพวกนักเตะต่างชาตินะครับ
แต่ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วงนี้ทุกคนนั้นร่วมใจกันนะครับ
เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนที่อยู่บ้านและทั้งหมดคือกีฬ